เมื่อวานถ้าใครกำลังง่วนกับการทำงานในวันศุกร์
จนลืมดูข่าวไทยรัฐทีวีไป ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะพักเก้าไกลพักเพื่อไทยเขาเป็นยังไง
เรารวบรวมและเรียบเรียงมาให้
ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนพักก้าวไกลแถลงโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
เลขาพักเนี่ยก็ถอยถอยให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
สิ่งสำคัญในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่
เมื่อเป็นเช่นนี้ พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ
ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตร
เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล อืม ถ้าใครดูรายการเราตั้งแต่ต้นเนี่ย ค่ะ
คุณผู้ชมเราย้อนให้ดูเพราะว่าเราจะได้เรียบเรียงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ไฮไลท์เลยของคุณชัยธวัฒนตุลาธนครับ

แม้คุณพิธาจะไม่สามารถขึ้นเป็นนายกได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าภารกิจตั้งรัฐบาล
เพื่อพลิกคั่วอำนาจรัฐบาลจะไม่สำเร็จ

หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิม
และต้องพาประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตย
จึงจำเป็นต้องเปิดทางให้พักเพื่อไทยพักอันดับ
ได้ตั้งรัฐบาลของพันธมิตรแปดพัก
โดยการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไป
คนจากพักเก้าไกลนี่แหละก็จะเสนอแคนดิเดต
จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกคนที่สามสิบ
และให้มีการลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็น ชอบกันในสภาครับคุณผู้ชมฮะสมาชิกวุฒิสภา

ทีมเจรจาของพักเพื่อไทยกับก้าวไกลเขานัดหารือกันนะคุณผู้ชม
แต่พระเก้าไกลเขาขอเลื่อนเพราะต้องการจะแถลงเมื่อสักครู่ก่อน

ซึ่งทางฝั่งพักเพื่อไทยก็ติดตามการแถลงของก้าวไกลนี่แหละ

พรรคเพื่อไทยรับลูกทันทีออกแถลงการมา
โดยช่วงบ่ายครับ ประมาณสักช่วงข่าวเที่ยง

บ่ายโมงครึ่ง จบข่าวเที่ยงปุ๊บ อ่า แล้วก็ตั้งโต๊ะ แถลง
นี่ตั้งโต๊ะแถลงกันเลยสามคนนี้คุณผู้ชมฮะ
โดยนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แถลงขอบคุณพรรคก้าวไกลที่มอบภารกิจตั้งรัฐบาลให้

แต่ก็มีประเด็นที่ทำให้สมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย

เรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมาย
อาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จนไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้
เสียงสวก็เห็นชอบไม่ถึงด้วย
ก็ต้องเร่งหาเสียงสนับสนุนเพิ่มให้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงก็ต้องมาจากทั้งสวและสสจากภาคการเมืองอื่น

สอดคล้องกับสถานการณ์
ส่วนรองหัวหน้าพักอย่างคุณภูมิธรรมนี่

คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าต้องรีบผ่านปัญหาให้ได้
เพื่อให้ได้นายกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
และจะใช้เวลาทุกวันให้คุ้มค่า
หลังจากนี้ครับเพื่อไทยจะเริ่มต้นคุยกับ
สวสมาชิกวุฒิสภาอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการมีความหมายอย่างไรคุณผู้ชม
ก็คือ คุยโดยที่ให้สาธารณชนได้รับรู้ด้วย เมื่อ องค์ประชุมด้วยครับ